ข่าวนี้ห้ามพลาด โอ้โห หวดกันไม่ยั้งกลางถนน
เกิดอะไรขึ้นติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณสุพัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาละช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับบ่ายสามครึ่งโดยประมาณนะ
ใช่ค่ะ มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ
อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาพูดคุยกับเรากันด้วย
ในหลายข่าวนะคะที่เราจะนำเสนอหลังจากนี้ไป
โดยเฉพาะข่าวแรกข่าวนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะคะ
คือผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวกัมพูชา
เขาบอกว่าวันโกนเนี่ยกระโดดโลเต้นกระโดดไปกระโดดมา
คือ คือมันกำลังเหลือมากอะค่ะจนสามีต้องเอาเธอเนี่ย
ไปผูกไว้ที่หน้าบ้านเอาดูคลิปหน่อยว่าเธอกระโดดโลดเต้นแบบไหนค่ะ
เข้าไปปล่อยเข้าไปอ่าหมวกกันน็อกมาพี่ถือให้ อ่าไปอ่าโอเคนะอ่าโอเคไม่เอาเอาไป ไป เออไป ไปเถอะไปไหนก็ไปไปไปไปไปอย่ามารบกวนเขาเลยไปเลยไป ไปไกลๆ เออไปเถอะไปสวรรค์ไปลูกไป อันนี้ไม่อยากจะไปกู นะ มันเอาทั้งคู่เลยไหม เขาจะไปสวรรค์ เย็นไหม ขอเย็นเป็นโซกโซกไหม พี่ปล่อย

โอ้โหอาการอย่างนี้เลยเหรอ?
จริงค่ะกระโดดโลดเต้นดีดไปดีดมาแบบนี้

หลังจากนั้นพ่นน้ำใส่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วย

ผู้หญิงคนนี้นะคะมีอาการแบบนี้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมซึ่งมันเป็นวันโกน
และเขาก็เลยคิดกันว่าคนแถวนั้นนะผีเข้าหรือเปล่าเขาก็สงสัยกันนะ
แล้วอาการอย่างนี้ก็เป็นหายนะ
บางทีก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องแถวนะคะแห่งหนึ่ง

หญิงสาวคนนี้เป็นสัญชาติกัมพูชาอายุยี่สิบเก้าปี
และช่วงที่กระโดดโลเต้นเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณชนะบอกโอเคโอเค
บางทีก็พูดรู้เรื่องบางทีก็พูดไม่รู้เรื่อง
บางทีก็พูดเป็นภาษาเขมรแล้วก็พรมน้ำ
การพรมน้ำนี่คือใช้ปากอะค่ะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่แล้วเราพรมน้ำไปทั่วห้องเลย
แต่ตัวเองก็เปียกด้วยนั่นน่ะบางทีก็เป็นลมสลบไป
สามีบอกว่าบางทีควบคุมลำบากก็เลยเอาต้องเอาสายไฟไปมัดเธอไว้ที่หน้าบ้านค่ะ
แล้วก็รอครับรอจังหวะที่ผีออก
ผีมันเข้ามันก็ต้องออกใช่ไหมล่ะพอออกปุ๊บเราก็ลองไปถามดู
เจ้าตัวบอกว่าเป็นผีเขมรเข้าออกอย่างนี้แหละ
แล้วสาเหตุที่เข้ามาเนี่ยที่เข้าแฝงร่างสิงร่างผู้หญิงคนนี้
เพราะต้องการใบเลขแล้วไม่ใช่เลขธรรมดาเห็นบอกว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้ โอ้โหชาวบ้านรีบมามุงดูใหญ่เลย อุ้ยใกล้แล้วนี่
แล้วดูสิครับพ่นพวดพวดพวดมอเตอร์ไซคันนี้บอกเลยไม่ต้องล้าง
สะอาดเอี่ยมเลย น้ำเต็มไปหมดเลย เอางี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยครับ
ใช่ดูคลิปนี้แล้วก็สงสัยสิมันเป็นคลิปจริงหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้มีตัวตนหรือเปล่าไปถึงห้องพักนี้กุญแจล็อกไว้เอ๊ะไม่เจอใครฮะ
แต่เสาหน้าบ้านมีสายไฟมัดติดอยู่ชาวบ้านบอกว่าก็สายไฟนี่แหละ
ที่สามีเอามัดหญิงฟุตที่กระโดดกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมัดให้เธออยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับเอางี้ละกันผู้สื่อข่าวของเราเลยไปถามเพื่อนบ้านคนใกล้เคียงกันนี่แหละ
ชื่อว่านางสมรก็เล่าว่าเมื่อก่อนตอนที่คู่นี้เขามาอยู่กันใหม่
ก็อยู่กับสามีก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่พักหลังออกจะหลุดหลุดเบลอเดินไปทั่วพูดจา
ไปเรื่อยฟังไม่รู้เรื่องบางครั้งก็เดินมาตรงถนนหน้าบ้านแล้วทำท่าเหมือนจำอะไรไม่ได้เลย
สามีเห็นท่าไม่ดีก็ต้องใช้สายไฟเนี่ยมัดเธอเอาไว้อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ
ถ้าไม่มัดไว้นะปัญหาเกิดขึ้นคือเช้าตรู่เลยตีสี่ตีห้าออกมาเดินแล้ว
ตื่นเช้าแท้คือเรื่องของเรื่อง เพื่อนบ้านบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่เธอคนนี้เคยดื่มเหล้ามามาก
ทำให้ระบบสมงสมองพูดง่ายนะภาษาชาวบ้านนะสมองไปหมดแล้ว เขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่อย่างนี้ละกันตอนนี้คุณสามีเนี่ยพาเธอผู้หญิงคนนี้ไปรักษาตัวแล้วครับ
มีประวัตินะมีประวัติเกี่ยวกับการดื่มเหล้านะไปตรวจอีกทีดูว่าเป็นอะไร
ครับมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งอาการคล้ายเหมือนผีเข้า
ไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นงานเข้าเอางี้คนแถวนั้นเลยถามว่าเอางี้ไปตามหมอผีไหม
หมอปลาก็ได้หมอปลามาช่วย เฮ้ยมีคนหนึ่งบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปตามหมอปลา ตามเท่าแก่มาเลย
เห็นผลเลย ขยับปากได้ กินน้ำไปจะหาย กินน้ำไปจะหายแบบเดียวหายเลย โอ้โหเป็นไงเจอข้าวสารเสกเข้าไป หายเลย
ข้าวสารเสกจากนายจ้าง ใช่ครับเท่าแก่นี่แหละครับ
คนที่เขายืนอยู่ประนมมือนี่กำลังท่องคาถา
แล้วก็จัดการไล่ผีออกให้เลย
คือในคลิปเนี่ยนะครับลูกจ้างหนุ่มคนนี้ตอนแรกนะอาการเหมือนโดนผีเข้า
สุดท้ายอาการดีขึ้นเมื่อเจอเท่าแก่มาโอ้โหเป็นไปได้เหมือนกัน
เอางี้ละกันครับคุณผู้ชมคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความว่า
คนงานในแคมป์โดนผีเข้าเลยเชิญเท่าแก่จอมขมังเวทมาช่วย

และเพื่อความกระจ่างปราบผีได้จริงหรือไม่จริง
หรือว่ามันเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ในติ๊กต๊อกกันแน่
ทีมข่าวของเราเลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเท่าแก่จอมขมังเวศ
ผู้ชายเสื้อดำในคลิปนี่แหละครับ

คนนี้เขามีชื่อว่าลุงบุญเยี่ยม
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวสุรินทร์
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงน้องเอ้ย
ไม่ได้เตรียมไม่ได้จัดฉากแต่ประการใด
ทีนี้เล่าลงรายละเอียดนิดนึงค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกจ้างคนนี้

ตอนแรกไปตามเท่าแก่เพราะอะไร เท่าแก่ เพราะอะไร
พาไปโรงพยาบาลแล้วเอ๊ะยังไงมันมันยังไม่ดี
ขึ้นนะแต่อย่างนี้ละกันลุงบุญเยี่ยมมาถึงบอกว่าอย่างนี้ไม่ต้องไปละถ้าจะพาไปโรงพยาบาลไม่ต้องไป

คือท่องคาถาเสร็จ ฟิวปลาไปเลยข้าวสารเสก
แล้วสักพักนึงนะครับก็ให้ดื่มน้ำมนต์เข้าไป
ไม่เกินสิบนาทีเฮ้ยลูกจ้างหนุ่มคนนี้อาการดีขึ้นครับคุณสุพัสราครับ
ลุงเยี่ยมแกบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ใช่หมอผีหรือหมอธรรม
หรือว่าร่างทรงใดแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่รักษาศิลป์
และเคยไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาววัดถ้ำแห่งหนึ่งที่จังหวัดลบบุรี
ก็เลยมีวิชาอาคมในการปราบพูดผีติดตัวมาด้วยครับ
เป็นแบบนี้นี่เองงานนี้ลูกน้องในแคมป์ก็เลยยกย่องเลย
เปลี่ยนชื่อเท่าแก่เฉยเติมนามสกุลให้อีกด้วย
เท่าแก่จอมขมังเวท
เท่าแก่จอมขมังเวศฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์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
แต่ว่าหนังเรื่องนี้สั้นมากเลยนะประมาณสิบวิเองเหรอ
อย่างที่บอกดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ใช่ค่ะเรื่องต่อไปนี้ต้องใช้วิจารณญาณเช่นเดียวกัน
ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแต่ต้องเป็นวิจารณญาณว่า
เราควรทำแบบนี้ดีไหมยกพวกตีกันตะลุมบอลกันเนี่ย

เรื่องของเรื่องพ่อค้าคนหนึ่งเขาไปเอฟเสื้อเป็นเสื้อวินเทจมา
จะเอาไปขายต่อโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ไม่ส่งเสื้อมาฮะตามถึงบ้านเลย
แล้วพอตามถึงบ้านถูกรุมค่ะ

นไงถึงไม่คืนเสื้อ ก็มาดิ
แล้วทำไมต้องตัวตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเจอกูมึงเจอ
ทำลายนะ

หยุดไม่ได้
ไม่ต้องฟังหนูผู้ชายเยอะไม่เอาไม่ฟังหนู

ไอ้เต๋ เต๋ เต๋

โอ้โหคุณสุภาษาราเหตุการณ์มันชุนละมุนมาก
ที่สำคัญตำรวจก็อยู่
แล้วก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนด้วยนะ
ปั้งปั้งคือเป็นการเตือนให้หยุดนะไม่ได้ยิงใครนะ
ถามว่าหยุดไหมคะไม่หยุดชุลมุนกันลามไปถึงกลางถนน
แล้วบอกว่ามีมีดด้วยนะบางคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยประชาอุทิศห้าสิบแปดกรุงเทพนี่แหละ
เอามูลเหตุที่เกิดการชกต่อยกันแบบนี้
ในตีอายุยี่สิบสามปีเขาเป็นพ่อค้าเสื้อยืดวินเทจ

เขาบอกว่าโอนเงินไปแล้วแต่นายดังไม่ยอมส่งสินค้าให้
ในตีก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอห้วยขวางค่ะ
แต่เอางี้ไอ้ตีใจร้อนไงอยากได้เสื้อคืนโดยเร็วนะครับ
อย่างนี้นายตีและแฟนจึงตามไปทวงถึงที่บ้าน

มีแต่น้องสาวของนายดำที่แสดงความไม่พอใจ
ที่ตะโกนตะโกนโวยวายนั่นแหละ
แล้วก็ไม่พอใจที่ว่าเอ๊ะทำไมมาทวงกันถึงหน้าบ้านแบบนี้
ก็เกิดการด่าทอกันขึ้น
นายตีก็โทรไปแจ้งตำรวจสนทุ่งครุให้มา
เป็นตัวกลางในการไก่เกลี่ยให้หน่อย
เพราะคิดว่านายดำจะคืนเสื้อหรือไม่คืนยังไงซะ

ฝ่ายน้องสาวในดำนอกจากต่อว่าแล้ว

ชาวบ้านระแวกนั้นเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้ามาช่วย
มันก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบนี้
เออก็ต้องบอกนะว่าบางคนก็ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่เขาเป็นพลเมืองดีมาช่วยห้ามนะ

ไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้นะครับ
เอางี้ละครับอย่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ผู้เสียหายได้เข้าไปแจ้งความที่สนทุ่งครุแล้ว
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
เอาสำหรับสาวนะคะใครที่หิวดึกเนี่ยระมัดระวังกันไว้หน่อย

ทานโทษนะคะยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านนะคะ

สงสัยจะสงสัยไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวแต่ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้าน
อย่างนั้นทำไมอะ เอาไปดูค่ะ

ก็เนี่ยให้แล้วนี่ไง ก็นี่ไงปกติเลย
แล้วสั่งอะไร สั่งอาหาร สั่งอาหาร รายเดอร์เอามาส่งผู้หญิงรับไปจ่ายเงินตามปกติ
อ้าวผู้หญิงเดินเข้าบ้านแล้วนะ ไรเดอร์ต้องไรเดอร์ต้องไปสิ เข้าบ้านแล้วนะ แล้วไรเดอร์ทำอะไร
มือซ้าย ควักกระชอนลวกก๋วยเตี๋ยวออกมา ลวกเลย เอาเส้นเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็กน้ำไหม
หน้าบ้านเขาว่าคุณน่ากลัวมาก
มันน่ากลัวจริงนะเอาจริงคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นมาเล่าขำอย่างนี้
แต่เอาจริงคนที่เจอเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ขำด้วยนะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงห้าทุ่มของวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยแจ้งวัฒนะซอยสิบที่ในพื้นที่สนดอนเมืองนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าบ้านเขาก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจไว้แล้ว
แล้วล่าสุดตำรวจก็จับกุมไรเดอร์รายนี้เอาไว้ได้แล้ว
ดเอง อายุ สิบแปดเองครับเจ้าตัวนะครับก็ให้การยอมรับสารภาพว่าโอ้ยที่ทำลงไปมันคึกคะนองเหตุผลเพราะว่าดื่มเหล้า เมาด้วย อู้ ตายแล้ว อันแน่
เอาถูกปรับไปนะคะห้าร้อยบาททำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไป
ทีนี้จะมีมาตรการยังไงดีล่ะคะตอนนี้
มาตรการดียังไงที่จะจัดการกับรายเดอร์แบบนี้เอาตามหาให้หน่อยละกัน
เราเรารออยู่นะว่ารายเดอร์คนนี้จะถูกอะไรบ้างเนี่ย ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปเขาบอกว่าได้สิบล้านชาวบ้านเขามาแก้บน
โอ้โห อะไรจะโชคดีขนาดนั้น ว่าแต่จะ เป็นที่ไหนอะไรยังไง โอ้โ ฮ
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดขอนแก่น อุ้ยอยากไปเห็นแล้วคนดวงเฮงเป็นยังไง ถูกต้องครับคืองวดที่ผ่านมามีคนที่โชคร้ายไม่ได้อย่างเราสองคน แน่นอนย่อมมีคน โชคดีเพื่อแสดงความมีน้ำ ค่ะ
เป็นนักกีฬาที่ดีไปยินดีกับคนดวงดีกันหน่อยครับอ้าวคุณผู้ชมครับ

เป็นปู่เต่าศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านบ้านเต่า
อำเภอมันจากคิรีจังหวัดขอนแก่นครับ

ชื่อว่านายสำริทคำมาและนางศรีโสพินคงเที่ยง
นำหัวหมูมาตั้งเก้าสิบเก้า หัว วิสาธุ โอ้โฮ
เครื่องเส้นไหว้ครบชุดพร้อมคณะนางรำประจำหมู่บ้าน
ทำพิธีบวงสวงแก้บนเจ้าปูฟ้าระงึม
หลังจากได้โชคลาภชุดใหญ่
เอาบอกตรงก่อนนะอันนี้ไม่ได้อะไรนะ
แต่ผมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันกับเจ้าปู่เนี่ยเจ้าปู่ฟ้าระงึมเนี่ย
เคยได้ยินเหมือนกันเอาหลังจากนี้ไปน่าจะมีคนไปเยอะ
เอ้านายสำริทเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้เดินทางมาขอพรที่ศาลแห่งนี้
พอกลับบ้านไปมันมีเรื่องแปลกเขาฝันค่ะ
ฝันเห็นงูเจ็ดสีสองตัวขดทีนี้งูมันขดเป็นเลขแปดสองเลย
จริงเขาบอกโอ้โหได้เลขแล้วตื่นเช้ามาไปเลยค่ะไปกว้านซื้อลอตเตอรี่มา
ซื้อมาเยอะเลยหนึ่งธันวาคมเอาไปเลยเต็มเลขท้ายสองตัว
นอกจากนี้ถูกรางวัลที่สี่นะ เพียบอีกอะเยอะอีกอะ
กลับมาแก้บนไงทีนี้ก็เลยมาชุดใหญ่เลยค่ะ
เห็นว่างวดนี้รับทรัพย์ไปหลักล้านหลักล้านรวมเขาบอกว่าเป็นสิบล้านเลยนะ
ฮะ จริง ที่ไหนนะ จังหวัดไหนนะอ๋อขอนแก่นขอนแก่น
พี่คนนี้จำจำผมกับสุพัสลาได้ไหม
อุ้ยไปตะไปนครแก่นมาเนี่ย มีโอกาสลองไปดู
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเด็กกันบ้างติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก
พัสรา ถามคำหนึ่ง คุณ รู้จักประโยคที่บอกว่าแอบแซบไหม จ้า แมน จ้า
เคย แต่คุณจะไม่รู้หรอกเพราะดิฉันแอบ
เอ้ย ก็ต้องไม่รู้สิอย่างเด็กคนนี้แอบแซ่บครับ

ป้าเจ้าบ่เผ็ดบ่บักลาปากจะเป็นยังจะไปทนแท้
จะคือกินได้แท้มันเผ็ดจะได้ดัน

ดิฉันก็พูดยาวฉันจำไม่ได้ว่าดิฉันพูดอะไรขอโทษค่ะ
ก็ประมาณว่าแหมกินเผ็ดอย่างนี้ช่างเก่งจริงเลยนะหนู
ประมาณนั้นเก่งจริง
ดิฉันตอนเป็นเด็กน่ะดิฉันทานส้มตำไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มารู้จักส้มตำปูปลาร้าก็ตอนโตแล้วเนี่ยแหละผม
ดิฉันเพิ่งรู้จักปลาร้าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ

โถวสัน สุภาษารา

ขอบคุณคลิปนี้นะครับจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าไซนี่คิคุนะครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเด็กกันบ้างหรือว่าสาว
เขาบอกว่าเวลาเต้นเนี่ยอย่าเต้นให้มันแรงเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี

เบาแต่ดูดีค่ะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวอันนี้คือท่าอะไร
เห็นคือเพลงมันมาแล้วมันต้องแบบดึง ดึงอะไร

โอ้โหนี่แต่น้องเขาเต้นดูสิเบา

ว่าเอาด้วยลูก เออ คือเป็นลำโพงของยาย

เต้นบนลำโพงยายเดี๋ยวลำโพงพังไม่ได้นะลูก ไม่ได้นะลูกเอาเอาน่ารักน่ารักนะคะคลิปนี้จาก TikTok ค่ะอลิตา underscore star ค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาจริงๆนะ
เด็กเวลาเขาเต้นด้วยกันเนี่ยมันต้องแบบว่าแบตเทิลกัน
ก็คือต้องแบบว่าฉันเต้นได้แรงขนาดนี้เธอจะเต้นได้แรงขนาดไหน

ไปดูซิเด็กเขาสู้ท่าเต้นกันครับ

โอ้โฮดูลีลาคนแรกท้าทายคนที่นั่งอยู่เห็นไหม
ฉันพยายามมองนะเขาเป็นพี่น้องหรือเขาเป็นอะไรทำไมเปียก็เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันอ๋อ ฝาแฝดจะเป็นเงี้ยแล้วบ้าน
มีแฝดผมว่าดีนะน่ารักดีออก ใช่มันมีมีมีแฝดเหมือนกันคือมันน่ารักเป็นสองเท่า แล้วก็ซนเป็นสองเท่าด้วย บ้านคุณมีแฝดเนาะ โอ้แต่นี้เต้นดีเป็นสองเท่าค่ะ ขอบ

ตอกแสงเทียนหนึ่งสองสามไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะ
เขาบอกว่านี่คือความสุขความสุขของผู้ชายคนนี้
หรอ แล้วของ นี่ไง แล้วอยู่

ว่าแต่ความสุขของเขาคืออะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
รอไปก่อนยังไม่ถึงปีใหม่

เขามีของขวัญแล้วเขามีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมาก

หัน

ก็นั่นเนี่ยความสุขของก็เหมือนของขวัญของ
กูหลับฝันดีแล้วมั้งคืนนี้

ความสุขของแฟนมันก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่

พี่แต่มันเป็นนามธรรมอะหนูอยากได้รูปธรรมอะค่ะ
โอ้โหหนูจะเอาอะไรอะจ๊ะ
จมูกที่หนูได้หนูอยากได้อย่างอื่น

เดี๋ยวนะ อวัยวะหน้าคนไม่ใช่อะไรโอ้ย

ขอบคุณคุณผู้ชมจริงที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ลากันไปนะครับด้วยทริคการอาบน้ำในช่วงหน้าหนาว จริงเหรอ
ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น